คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราต้องตามกันต่อค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดคำถามเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมของโรงเรียนและการทำหน้าที่ของคุณครูในการดูแลนักเรียนโรงเรียนบ้านนาคอที่ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่มีการจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารีค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มีเด็กเสียชีวิตหนึ่งคนไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะผู้เสียชีวิตก็คื
ปอนเด็กชายทองนพเก้าศรีทาอายุสิบห้าเรียนอยู่ชั้นมสามเสียชีวิตจากการไปร่วมกิจกรรมฐานสุดท้ายอะค่ะฐานหนีภัยสงครามทางน้ำบ่อน้ำหลังโรงเรียนกว้างมากนะคะน้ำลึกตั้งสามเมตรแล้วน้องก็ว่ายน้ำไม่เป็น เมื่อวานนี้ยังไม่ทันได้เห็นภาพว่ากิจกรรมที่ฐานนี้เป็นยังไงแค่เล่าให้ฟัง ว่าคุณครูก็จะปาโคลนปาหินไปแล้วก็ให้เด็กหลบเหมือนกับหลบระเบิดวันนี้มีคลิปภาพครับ

ฐานนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
มุดลงไป ปสี่เฮ้าถอยขึ้นมา ถอยขึ้นมา
ยังยังยัง ถอยมา หนึ่ง

กลุ่ม ไม่อยู่เป็นกลุ่มอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ ผู้หญิง
ลงไปลึกแล้วน้ำมันลึก

เพราะฉะนั้นกูเตรียมตัวโคกันนี่สามคนมา กูกันตัวเนี้ยกูเขาห้องกันได้.
ร้อยสิบแปดคะแนน อ้อม แดดเลย

ใส่กลางหัวเลยว่า หัน แขน เลย เอาบักดุกเอาบักดุก
นี่นะคะนี่คือฐานหนีภัยสงครามทางน้ำ
เป็นฐานสุดท้ายของกิจกรรมลูกเสือและเนธนารี

คือตามคลิปนี้ยังได้ยินเสียงหัวเราะกันอยู่
เพราะดูเหมือนว่าเป็นกิจกรรมที่เด็กก็สนุกนะคะ
แต่มันจบด้วยความเศร้าเพราะว่าน้องปอนเสียชีวิตในฐานนี้ค่ะ

ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะตามคลิปนี้
ช่วงแรกเนี่ยเด็กนักเรียนจะอยู่ใกล้ฝั่งหน่อย
แต่พอช่วงหลังพอกิจกรรมผ่านไปสักพัก
คุณครูเริ่มปลาโครนปลาอะไรไปให้เด็กหลบ

เด็กก็หลบเด็กก็หนีมุดน้ำอะไรไป
เริ่มออกไปเรื่อยออกไปไกลเรื่อยออกไปไกลเรื่อย
เห็นไหมคะแล้วบ่อนี้น้ำลึกตั้งสามเมตร

ก็มีเสียงน่าจะเป็นเสียงครู

แล้วปัญหาคือไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เอาไว้
เผื่อเหตุฉุกเฉินห่วงยางหรืออะไรหรือ
มันไม่มีเลยไงคะ คือถ้ารู้ว่าน้ำลึกก็ไม่ควรจะให้
มาอยู่ที่ฐานนี้อยู่แล้ว ไม่ควรจะให้ทำกิจกรรมในลักษณะแบบนี้มันมันอันตรายนะบ่อน้ำธรรมชาติอะไรแบบนี้มันน่ากลัวนะ แหมก็เหมือนเวลาเราไปเล่นน้ำทะเลฮะหรือไปเล่นตามแม่น้ำทั่วไป

คุณผู้ชมคะยังมีคลิปกิจกรรม
ฐานบันเทิงสันทนาการจากเด็กกลุ่มอื่นนะคะ
ซึ่งอยู่ด้านบนของบ่อน้ำนะคะครับ

ตอนที่มีกิจกรรมฐานหนีภัยสงคราม
ของกลุ่มน้องปอนที่อยู่ในน้ำด้วยค่ะ
อันนี้เขาถ่ายกลุ่มบนน้ำ

มองไปไกลไกลมันจะเห็นกิจกรรมที่อยู่ในน้ำเห็นไหม นู่นไง

นั่นคือกลุ่มของน้องปอนอยู่ในน้ำตรงนั้นค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะช่วงเวลานี้
คือช่วงที่น้องปอนจมน้ำเสียชีวิตในบ่อน้ำนี้หรือเปล่า

คาดว่าน้องปอนคงจะลงไปลึกอะ
ไปไกลก็เลยจมน้ำแล้วน้องปอนก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะคะ
เพื่อนกับครูก็ไม่ทันสังเกต
เพราะว่ามันก็เด็กก็เล่นกิจกรรมกันนะ
กันไปคนละทิศคนละทางเด็กไม่ได้เกาะกลุ่มกันด้วย
คือครูเองก็พยายามตะโกนบอกให้เกาะกลุ่ม

พอมันเริ่มสนุกเริ่มอะไรมุดน้ำดำน้ำอะไรอย่างนี้

คือที่รู้ว่าน้องปอนจมน้ำที่ระดับน้ำลึกสามเมตร
ก็เพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่บ่อน้ำที่เกิดเหตุนะคะ

ไปเก็บหลักฐานที่บ่อน้ำที่เป็นจุดเกิดเหตุแล้วก็จำลองเหตุการณ์
เรียกครูมาเลยครูที่คุมฐานกิจกรรมค่ายลูกเสือที่บ่อน้ำอะค่ะ
มาชี้จุดเลยว่ากิจกรรมหนีภัยสงครามอยู่ตรงไหนยังไง

วัดระยะทางต่างคือจุดที่พบศพน้องปอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ห่างจากขอบบ่อจากฝั่งหลังโรงเรียน เก้า เมตร

ห่างจากขอบบ่อฝั่งซ้าย ยี่สิบ เมตร
วัดความลึกของระดับน้ำคือสามเมตรนะคะ

คือเจ้าหน้าที่เข้ามาวัดอย่างละเอียดเลยนะคะ
ครูที่ดูแลฐานหนีภัยสงครามบอกแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมีภาพกราฟิกระยะเรื่องของจากขอบบ่อไปในน้ำ
หรือว่าความลึกนะคะคุณผู้ชมก็ดูตามภาพกราฟิกไปเรื่อย
แต่ขอเล่าให้ฟังแบบนี้คือครูที่ดูแลฐานนี้ฐานหนีภัยสงครามอะ
บอกว่ากลุ่มของน้องปอนมีกันเจ็ดคน
มาถึงฐานหนีภัยสงครามพร้อมกับกลุ่มของเด็กนักเรียนชั้นป สี่ ป ห้า และป หก
ครูบอกว่าก็เป็นการรวมกลุ่มกันของนักเรียนหลายชั้นเรียน
ก็เลยไม่ได้เช็คจำนวนเด็กนักเรียนอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าที่ฐานบัวตูมบัวบานที่อยู่ใกล้กันก็เช็คจำนวนเด็กไปแล้ว
เด็กก็ได้รายงานตัวกันแล้วว่าพร้อมลงน้ำ
ก็เลยยืนยันว่าการที่ให้เด็กทำกิจกรรมเนี่ย
น้ำมันไม่ได้ลึกไอ้น้ำที่อยู่ริมฝั่ง
แล้วก็ย้ำเด็กว่าอย่าไปไกลเพราะถ้าออกไปไกลน้ำมันลึก
แล้วก็ย้ำเด็กแล้วว่าให้เกาะกลุ่มกันให้เกาะกลุ่มกันครูบอกแบบนี้นะ
ครูก็เลยไม่รู้ว่าเด็กหายไปตอนไหน
ไม่รู้ว่าน้องปอนจมน้ำตอนไหน
แต่ครูเองบอกว่าก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
ถ้าทางครอบครัวของน้องปอนจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็พร้อมเพราะว่าเข้าใจหัวอกของผู้ปกครองของคนเป็นพ่อเป็นแม่
คือเป็นคนถ่ายภาพ ครับก็มีในคลิป ก็เห็นอยู่ในคลิป คุณผู้ชมคะ เรามีภาพขณะที่น้องปอนได้ร่วมฐานบัวตูมบัวบานกับเพื่อนๆ
อันนี้คือฐานก่อนที่จะไปถึงฐานหนีภัยสงครามทางน้ำที่น้องเสียชีวิตนะคะ
ฐานนี้เด็กจะต้องจับมือกันเป็นวงกลมแบบนี้
นี่นะคะแล้วคุณครูถ่ายภาพเอาไว้สามภาพแบบนี้ค่ะ
ลูกศรสีแดงคือน้องปอนผู้เสียชีวิตนะคะ
ฐานนี้เพื่อนให้ข้อมูลกับเราตั้งแต่เมื่อวานที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
ฐานนี้มันยังดีคือยังจับมือกันได้ไง
จับมือกันเป็นวงกลมอะพอบัวตูมก็มุดหน้าแบบดำน้ำลงไป
บัวบานก็หงายท้องกันไปแบบนี้ค่ะเวลาครูบอกบัวตูม
ก็แบบมารวมตัวกันตรงกลางเหมือนบัวตูม
บัวบานก็กระจายหงายท้องกันไปแบบนี้

ใช่แล้วเด็กยังจับมือกันได้น้องก็ให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่าตรงนี้มันยังดีคือน้องปอนว่ายน้ำไม่เป็น
ตรงนี้น้ำมันไม่ลึกน้องปอนว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นไร
ตรงนี้เพื่อนยังจับมือกันเป็นวงกลม
สำหรับฐานนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับครูที่คุมฐานนะคะ
ครูบอกว่าครูจะถ่ายรูปนักเรียนที่เข้าฐานทุกกลุ่ม
ก็ยังเห็นนะครูที่คุมฐานหนีภัยสงครามอะ
ก็ถามเด็กทุกคนทุกกลุ่มว่าพร้อมไหมสมัครใจในการลงน้ำไหม
ครูยืนยันว่าตอนที่เข้าฐานนี้นะคะน้องปอนไม่จมน้ำนะคะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุสลดขึ้นในฐานหนีภัยสงครามทางน้ำอะค่ะ
ครูบอกว่าในมุมคุณครูเองนะครูทุกคนเครียดมาก
และเสียใจมากถึงขั้นกินข้าวกันไม่ลง
คุณครูก็จะเช็คจำนวนครบไหม
แล้วก็เราก็จะมีชี้แจงวิธีการเล่นเกมฐานนี้มีประโยชน์อะไร
คือเพื่ออะไรวิธีการเล่นเป็นยังไง
ใครเล่นได้ใครเล่นไม่ได้ใครมีโรคประจำตัวใครไม่สะดวก
เขาคือให้ลงเฉพาะคนที่สมัครใจลงก็ขึ้นมาก็ยังเห็นกันอยู่

ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
ครูก็นอนก็ไม่ได้ กิน ไม่ได้ตอนตั้งตอนนี้ กินได้เฉพาะน้ำกาแฟ
ข้าวยังไม่กินเลยค่ะ
คือไอ้เรื่องพร้อมไหมสมัครใจหรือเปล่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่า
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องถามอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แต่เรื่องของความปลอดภัยของสิ่งที่จะให้เด็กไปร่วมกิจกรรมเนี่ย
อันนี้มันสำคัญยิ่งกว่านั้นอีกนะฮะ
คือไม่ได้หมายความว่าเธอพร้อมไหมเธอพร้อมเธอลงเลย
น้ำลึกสามเมตร บ่อนี้ลึกสามเมตรแล้วมาถามว่าใครพร้อมใครสมัครใจลงเลย
อันนี้ผมว่าไม่ได้ใช่ไหมฮะคือครูต้องรู้อยู่แล้วว่า
อันนี้มันลึกสามเมตรต่อให้พร้อมให้เขาสมัครใจเขาว่ายน้ำเป็นก็ลงไม่ได้
มันต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้หมายความว่าแบบ
บ่อลึกสามเมตรแล้วถามว่าพร้อมไหมสมัครใจไหมถ้าพร้อมลง

ไม่รู้ด้วยความที่เด็กบางคนไม่กล้าปฏิเสธด้วยซ้ำคุณภาคภูมิ ครับ
ก็เห็นเพื่อนลงก็ลงตามเพื่อนเห็นครูถามไม่กล้าปฏิเสธ
ครูถามพร้อมไหมใจอาจจะไม่พร้อมแต่ก็ต้องตอบว่าพร้อมแล้วก็ลงอะค่ะ
และประเด็นสำคัญอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอันนี้ตำรวจก็บอกเองนะ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของความประมาทจริง
เพราะว่ากิจกรรมในลักษณะแบบนี้ต้องเตรียมพร้อมยามีเหตุฉุกเฉิน
ต้องเผื่อเอาไว้ก่อน ต้องมีเรื่องของชูชีพเรื่องของห่วงยาง
เรื่องของครูที่อาจจะต้องเพิ่มจำนวนด้วยเพราะว่าฐานหนึ่งครูสองคนเองอะ

คือลึกสามเมตรมันต้องไม่จัดลงฐานอยู่แล้วอันนี้
น่ากลัวจริงค่ะคุณผู้ชมเป็นบ่อน้ำธรรมชาติ
ยังไงมันก็อันตรายอะสระว่ายน้ำสามเมตรยังน่ากลัวเลยนะ
ถ้าเกิดเด็กประถมไปเล่นน้ำกันเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความสูญเสียนะคะ
เราก็เลยต้องตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ต้องหาความรับผิดชอบค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องที่เสียชีวิต

ลูกเขาทั้งคนมาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

บรรยากาศเศร้าจริงค่ะ
มีทางคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกาลสินนายประดิษฐ์
เคารพศพมาคุยกับครอบครัวนะคะ

แล้วก็มาหาทางในการช่วยเหลือเยียวยานะคะ
แล้วก็มีการสอบวินัยกับทางคุณครูที่ดูแลเด็กด้วย
มีการประสานกับตำรวจสพห้วยเม็กด้วย
ก็ต้องรายงานเรื่องนี้ถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
แม่ของน้องปอนค่ะคุณแม่บัวชื่น
คุณแม่บอกว่าพรุ่งนี้จะชาปนกิจศพน้องแล้วยังทำใจไม่ได้
ไม่มีทางที่แม่จะทำใจได้กับเหตุการณ์แบบนี้
ลูกชายคนเดียวนะคะนอนด้วยกันทุกคืนนะคะ
ไม่รู้จะให้อภัยครูยังไงอะคุณแม่บอกว่าให้อภัยไม่ได้อะ
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ไปตอนรอบสามรอบสี่พี่สาวไล่ไล่คนไปเลยพี่สาว เราใส่เก้าอี้ฟาดลงในพื้น แตก จังพากันลุก ลุกแล้วย่างตามหลังพี่สาวหนู พออลุกย่างตามหลังพี่สาวหนู ทำนี่ เป็นจังใด คือบ่มีน้ำใจ
หรือว่าคุณครูเช็คอาจสิว่าตาย
ประดาน้ำโทรแจ้งโทรแจ้งอันกู้ภัย
คุณครูบ่ทันได้แจ้งมันบ่
หนูอยากขอความเป็นธรรมให้ถึงที่สุด
หนูอยากเอาเขาซุ่มนี่อะที่ฆ่าลูกหนูอะ
ทั้งเป็นในน้ำน่ะ เขาคุกให้เบิดบ่บ่เว้น
เอ้าลูกสูเสียให้กูไปหาใส่ให้ว่าสั้น
วันนี้แม่ก็เลยจับโต๊ะเฟียง
เอาหมู่เจ้าคือว่าจังซี่อาจารย์จะเป็นถึงผอเด้อว่าจังซี่
ลูกหลานก็เสียทั้งคนมึงจะขึ้นไปถามเขาถามข้าว
บ้านเมืองเพิ่นเต็มบ้าน มันกู้ภัยก็เต็มหนอง
คือไปถามข่าวแน่ไม่ได้หาซอยดอกให้ไปถามกันแน่หรือบางสิ
ลูกสูเสียให้ไปหาสายยางใส่แม่เป็นถึงพอนะ
บ่รับผิดชอบหยังจักอย่างนี่ล่ะแม่เสียใจหลาย
ชีวิตคนทั้งคนมันเป็นงัวเป็นควายแม่ก็วางซะแล้ว
กันถือลูกมูเจ้าเป็นจังได การแค่ให้เขา ปลดจากคุณครู
หรือติดคุกเท่านั้นค่ะไม่เอาสิ่งอื่นใดข้องใจค่ะสงสัยมาก
ไม่มีใบอะไรสักอย่างมาขอผู้ปกครองแล้วก็เวลาจัดค่าย
จัดนอกสถานที่โรงเรียนด้วยค่ะค่ะไม่มีใบอะไรสักอย่าง
ปกติจะเป็นยังไง ปกติคือจัดในโรงเรียนค่ะ
ไม่งั้นก็ออกสถานนอกสถานที่เป็นค่ายอ่า
ในกรสินในตัวเมืองค่ะ แล้วหนังสือต้องมีไหมขอหนังสือขออนุญาตผู้ปกครอง มีค่ะแต่ก่อนมี
ครูควรต้องเช็คทุกอย่าง ก่อนนักเรียนลงเข้าฐานต้องเช็ค
ตอนขึ้นจากน้ำต้องเช็คแต่นี่ไม่มีค่ะแต่ไม่ถามว่า
เด็กมีปัญหาอะไรไหมกลัวน้ำหรือว่ายน้ำไม่เป็น
มีโรคประจำตัวไหมคือไม่ถามนี่นะคะทั้งคุณแม่
คุณป้าและพี่สาวนะคะและประเด็นที่คุณป้าพูดเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทางคุณครูจะต้องตอบคำถามนะคะ
เพราะคุณป้าบอกว่ามันมีเรื่องนี้ที่แบบมันยังติดใจมาก
ที่ไปให้ครูช่วยตามหาไงช่วยตามหาน้องปอนหน่อย
ครูบอกว่าจะให้ไปหาที่ไหนล่ะพูดไม่ดีอะแล้วก็ดื่มเหล้ากันอะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องตำรวจก็เลยบอกแบบนี้นะคะ
จะต้องคุยกับผอโรงเรียน และครูที่คุมฐานหนีภัยสงครามทางน้ำนะคะ ครับ
แล้วทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องคุยกับเพื่อนของน้องปอนนะคะ
ที่อยู่กลุ่มเดียวกันอีกหกคนก็ต้องไปให้ปากคำที่สภห้วยเม็กนะคะ
วันเสาร์นี้นะคะยี่สิบมีนาคมจะมีการคุยกัน
แล้วก็เนี่ยค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลห้วยเม็กก็ต้องลงพื้นที่ไป
หนึ่งเลยคือเรื่องของกำลังใจของคนในครอบครัวที่สูญเสียค่ะ
ต้องไปคุยไปให้กำลังใจไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิต
แล้วก็เรื่องทางคดีเนี่ยทางครอบครัวเขาไม่ยอมจริง